นี่ค่ะพนักงานร้านกาแฟก็โดนเรียกอย่างนี้

เล็ก ตัวเล็กจ๋า ตัวเล็กคนสวย เอาเอา อย่าง เป็นระยะ อยู่แล้ว เดี๋ยวครับ อัน แจ้งหาไปนะครับ มันได้อยู่ครับ

คือคิดว่าตั้งใจจะมาขอเงินนั่นแหละนะคะ

ที่เจ้าของร้านเจ้าของร้านกาแฟเดินออกมารับหน้า

เฮียขอเงินห้าบาทยกมือท่วมหัวด้วยค่ะ

ผู้โพสต์บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่น่ารักเลย
งานการไม่ทำตระเวนขอเงินไปทั่ว
ทั้งที่อวัยวะครบ๓๒

ขณะที่เจ้าของร้านเป็นผู้ชายอยู่
ไม่งั้นพนักงานสาวอาจจะโดนคุกคามมากกว่านี้

ดีนะเรียกตัวเล็กจ๋านะฮะ
เพราะว่าดอมเนี่ยตัวเล็กสเปคดอมนะครับคุณผู้ชมครับ